ธานีค่ะอำเภอพนมนะคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งไปกรีดยางตอนเช้าปรากฏว่า
ได้ยินเสียงอะไรแซะใต้ต้นไม้
สักพักหนึ่งเสือค่ะตัวขนาดเกือบเท่าปุ้ย

สวนยางพาราตัวใหญ่มากค่ะเดินผ่านไป
เธอไม่ได้หนีนะคะเอามือถือขึ้นมา
เดี๋ยวนี้นะทุกคนเป็นนักข่าวพลเมืองได้หมด

ไม่ใช่หมาแน่พี่เห็นเต็มสองตาหรือยัง

ถ้าเกิดว่าพี่ไม่เห็นเต็มสองตาพี่ซูมเข้าไป

เห็นหรือยังคะคุณผู้ชมเห็นหน้าจอท่านหรือยังคะ

ที่เขาพนมสุราธานีค่ะ

แต่ พี่เขาใจแข็งมาก

แล้วพยายามซูมเข้าไปซูมเข้าไป
แล้วเราได้เห็นหาเราห้ามถ่ายห้ามถ่าย
เจอเนี่ยชื่อว่าคุณหัตถาวิเชียนอายุสี่สิบหกปีนะคะ
บอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดช่วงเช้า
ของวันที่สี่พฤศจิกายนที่ผ่านมา

ตอนเจอเสือเขาเรียกว่าใจดีสู้เสืออย่างนี้
แต่พอถ่ายคลิปนี้ได้คลิปนี้มาแล้ว

พี่หลังจากนี้พี่ไปกรีดยางพี่จะกลัวไหม

กลัวสิคงไม่กล้ากลับไปกรีดยางอีกเลยนะคะ
แล้วหลังจากที่ถ่ายคลิปนี้มาแล้วนะคะ
เอาคลิปนี้ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านไปแจ้งตำรวจ

ยังไม่มีการจัดการใดกับเรื่องนี้เลย
กลัวทำยังไงต่อนะคะ

สัตว์ป่าคลองแสงที่บ้านตะขุนสุราธานีค่ะ
บอกว่าเสือที่ท่านเห็นหน้าจอพร้อมกับเราเนี่ย

นี่ค่ะเป็นเสือลายเมฆขนาดกลาง

คือคือมันใหญ่กว่าแมวหน่อยนึงเหรอ?

ปกติแล้วเป็นเสือที่หากินบนยอดไม้

ก็เพราะว่าเสือตัวนี้อาจจะกำลังย้ายพื้นที่หากิน
นี่ค่ะก็เลยขอความช่วยเหลือประชาชนนะคะ
ว่าถ้าเกิดว่าพบเห็นแบบนี้อย่าไปทำร้าย

แล้วจะบอกว่าเสือลายเมฆเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองด้วยนะคะ
คือประชากรของเขาตอนนี้เริ่มลดลงแล้ว

แต่ถ้าเกิดว่ามองภาพนิ่งตรงนี้คือไม่ใช่

จะมาเจอในสวนยางพาราของชาวบ้านแบบนี้